มาดูเรื่องนี้กันหน่อยเรื่องของหมอน้ำมนต์
หมอน้ำมนต์ที่เป็นกระแสขึ้นมานะคะบอกว่าสามารถรักษาได้หายทุกโรค
แบบครอบจักรวาล รวมถึงปัญหาครอบครัวแตกแยกอืม
หมอน้ำมนต์ก็สามารถรักษาได้ด้วยเช่นเดียวกัน
วันนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องลงไปตรวจสอบแล้วค่ะ
นายประดิษฐ์แสนประเสริฐอายุ สี่สิบเอ็ด ปี ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าอาจารย์หน่อยนะคะ
ที่อำเภอชำนิจังหวัดบุรีรำบอกว่าตนเองเป็นหมอศัยศาสตร์
ใช้น้ำมนต์ที่เสกเองนี่แหละค่ะรักษาได้ทุกโรคเลยแบบครอบจักรวาล
บ้าผีปอบโดนใส่ของแม้แต่เรื่องสามีมีเมียน้อย
ก็สามารถทำให้กลับมาได้นี่แหละค่ะเรื่องนี้ก็กลายเป็นกระแสโด่งดัง
ทำให้มีการแชร์มีการส่งต่อกันไปเยอะแยะมากมายนะคะ
ประหลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงอำเภอชำนิจังหวัดบุรีรำ
จตุรงค์วิชัยดิตกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขหลายฝ่าย
ลงไปในพื้นที่ค่ะไปหาข้อเท็จจริงกับเรื่องนี้
แล้วก็เจอนะคะนายประดิษฐ์เนี่ยยอมรับกับประหลัดอำเภอบอกว่า
รักษาผู้ป่วยจริงทำแบบนี้มานานเจ็ดปีแล้ว
รักษาคนป่วยจิตเวทหายโรคอื่นก็หาย
วิธีการก็คือเสกน้ำมนต์หรือใช้สมุนไพรให้ไปดื่มให้ไปทาให้ไปอาบ
ปัญหาแตกแยกของครอบครัวที่โดนใส่ของก็ช่วยได้
คนที่มารักษาจ่ายค่าครู เก้าสิบเก้า บาท ถ้ารักษาหายจะมาปลงครู
จะต้องจ่ายหนึ่งร้อยห้าบาทยืนยันบอกจะรักษาผู้ป่วยต่อไป
เพราะมั่นใจไม่ได้ทำผิดกฎหมายค่ะใครมีความรู้ด้านไหน
ก็รักษากันไปหมอในอดีตไม่เหมือนหมอปัจจุบัน
อันนี้ถือเป็นทางเลือกในการรักษาอีกทางหนึ่งค่ะนายประดิษฐ์ว่าอย่างนั้นค่ะ
รักษากับอาจารย์เนี่ย ผมมีแค่ขันครูเป็นขันห้ากับขันแปดเท่านั้น ถ้าผมรักษาให้หายแล้ว คุณป้าคุณลุง ต้องมาส่งครูผมนะเท่าเดิม เท่านั้นครับคือการเรียกร้องของใช้จ่ายอย่างอื่นผมไม่มีผมแบบความบริสุทธิ์ใจของผมจริงคือผมเดินทางรักษาคนมาห้าหกเจ็ดปีแต่ชาวบ้านที่หมู่บ้านเราเนี่ยอาจจะทราบเป็นบางคน แต่ที่แท้จริงแล้วผมอยู่ที่บ้านเสม็ดน้อย
เป็นบ้านของพี่ชาย ผมจะรักษาอยู่ที่ตำบลช่อปากกา
สุขก็ลงไปแล้วหมอว่าอย่างนี้ก็ไม่รู้ว่า
ข้อสรุปออกมาเป็นยังไงนะคะยังไม่มีความคืบหน้าเรื่องนี้ค่ะ